จังหวัดตากนั้นเป็นจังหวัดที่ควบคุมสุนัขจรจัดเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
เพื่อควบคุมแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่
วางกรอบเวลาไว้คือ หนึ่ง เดือนต้องแล้วเสร็จนะครับ
เกิดโรคพิษสุนัขบ้าระบาดหลายพื้นที่จังหวัดตากครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน เป็นชาวพม่า สอง คน ชาวไทย หนึ่ง คน
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
จึงลงนามประกาศให้จังหวัดตากเป็นพื้นที่ควบคุมสุนัขจรจัด
และโรคพิษสุนัขเต็มพื้นที่
ด้านนายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
บอกว่าปศุสัตว์และสาธารณสุขจังหวัด
รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ประชุมหาแนวทางป้องกัน
แต่มีปัญหาเรื่องการจัดซื้อวัคซีนมีงบประมาณไม่เพียงพอครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าเนื่องจากสาเหตุว่ามีการไปกัดคนนะครับแล้วก็คนก็ไม่ รู้จักการรักษาตัวเองไม่ได้แจ้งก็ทำให้เกิดเสียชีวิตตอน
นี้จังหวัดก็ได้มีการประกาศเขตนะครับ
ภัยเกี่ยวกับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้านะครับคุมไว้แล้วนะครับ ตอนนี้
บริษัทมีปัญหาเรื่องการจัดซื้อวัคซีน ว่าไม่มีงบประมาณพอเพียงที่จะ
ซื้อวัคซีนแก้ปัญหาตรงนี้โดยให้ท้องถิ่นเข้ามาร่วมช่วยแก้ปัญหาใน
การจัดซื้อ วัคซีนเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยการที่จะ ดูแลเรื่องหมาจรจัดหรืออะไรต่างๆ
โดยเบื้องต้นนะครับตอนนี้เร่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม แห่งที่มีปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า
ระบาดหนักนั่นก็คือเทศบาลนครแม่สอด

และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตาว

รีบจัดวัคซีน
และเข้าไปดูแลสุนัขจรจัด

จากนั้นให้เข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันไม่ให้เป็นภัยกับประชาชน
โดยเร่งควบคุมให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือนครับ